ก่อนหน้านี้คุณเรืองไกรเหมือนกับเคยให้สัมภาษณ์บอกว่า มีคนในก้าวไกลนี่แหละที่ ยื่นเรื่องมา
บอกขอให้ตรวจสอบหน่อยแต่ให้ตรวจสอบกับทางฝั่งของเพื่อไทยเขา
แล้วก็เลยไปเจอทางคุณพิทาอย่างนี้อันนี้ใช่ไหมฮะตกลงข้อมูลนี้ยืนยันหรือไม่ยืนยัน
อันนั้นเนี่ยเป็นกรณีคุณหมอสุรพงศ์ นะครับวันนั้นเนี่ยผมไปที่ ไปยื่นหนังสือร้องตรงข้ามทำเนียบศูนย์รับหนังสือร้อง อ่าหมออ่า คุณหมอเลียบ
เป็นผอพักได้ยังไงหรืออะไรตำแหน่งเนี้ยนะฮะ อ่าแล้วก็ขึ้นเวทีประชุมใหญ่เนี่ยถ้าทำได้
การที่ถูกตัดสิทธิ์ก็เป็นได้ใช่ไหมอ่าอันนี้นี่นี่คือเหตุนะครับเหตุเสร็จแล้วก็กลับมาดู
คุณพิธาเนี่ยมีมีคนในแวดวงการเมืองเนี่ยเอามาให้คุณเรืองไกรดู
แล้วก็ไปได้เอกสารก็คือเอกสารเจ็ดเมษายนหกหกใช่ไหมฮะ
เอกสารณเอกสารณเจ็ดเมษาหกหกพิมพ์ณสามพฤษภาหกหก
อ่าจากนั้นก็เลยมาตรวจสอบแล้วก็พบว่ามันมีข้อมูลตรงนี้

เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะจากนั้นนะฮะ ผมขอเอกสารกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ย ทั้งหมดรายชื่อผู้ถือหุ้นทั้งหมดนะครับ เอ่อของปีหกสี่ นะครับ
ตอนนั้นมันผู้ถือหุ้นปีหกห้านะครับหกหกเนี่ยเขาจะประชุมยี่สิบหกเนี่ยเราก็ขอมาดูเก้า
รายชื่อผมก็เห็นชื่อคุณพิธาเนี่ยถืออยู่ก่อนล่วงหน้านะ
ครับ แต่ผมต้องดูทั้งหมดเพราะผมอยากรู้ว่า เก้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง รายชื่อมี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
ก็เชื่อว่าทั้งหมดนี่มีคุณพิธาคนเดียวนะผมให้ใหม่หมดเลย
คือการตรวจสอบเราต้องให้ความเป็นธรรมคือเราดูทั้งหมด
ว่าจะมีคนอื่นอีกไหมถ้าไม่มีเราก็เอาเฉพาะตรงนี้ไปก่อน
มั่นใจในมั่นใจยังไงว่าคุณพิธาเนี่ยเขาเขามีปัญหาตรงนี้จริง
จริงเนี่ยจากคำให้สัมภาษณ์ของทางเก้าไกรเองที่บอกว่า
ถือไว้ตั้งแต่ปีหกสองแล้วรู้รู้อยู่ใช่ไหมครับแล้วก็อธิบาย
ว่าไปยื่นแล้วพอไปยื่นแล้วผมก็ต้องกลับไปเปิดบัญชีคุณ
พิธาที่ยื่นเมื่อเมื่อเข้ารับสอสอเนี่ยยี่สิบห้าพฤษภาหกสองจำพศนะ
ครับปีหกสองเนี่ยเงินลงทุนสี่สิบห้ารายการไม่มีหุ้นไอทีวีผมถึงถาม
ว่าไอ้ที่ให้สัมภาษณ์อะมันคืออะไรสุดท้ายเลขากรปชก็
ผมร้องตอนนั้นตัดสิทธิ์ไปแล้วนะ
วันนี้คุณพิธาสมัครบัญชีนายกวันนี้ไม่มีฝากหนามเลย
คือคุณเรืองไกรกำลังจะบอกว่าณวันนี้เนี่ยที่ไปยื่นไว้แล้ว
กรกตส่งเรื่องไปตรวจสอบถ้ามีผลการตัดสินออกมา
สมมุติถ้าคุณพิธาผิด มันจะย้อนหลังไปถึงช่วงปีหกสองด้วยเหรอ
หลอดเนี่ยเขาก็สมัครในนามเก้าไกรอยู่ แต่เหมือนกับตอนนั้นผมผมร้องนายกสมัคร
แต่วันรุ่งขึ้นนายกสมัครก็โหวตเป็นนายกได้

ถ้าเขาไม่เอาไงเขาไปเอานายกสมชายไง
ถ้ากรณีการการยื่นณขณะนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณพิทาผิดจริง
ก็จะมีผลเกี่ยวกับการเป็นสอสอในรอบนี้คือหก
คือในรอบนี้ถ้าผิดเนี่ยมันช่วงเวลาเนี่ยมันพอดีกันนะครับ
เพราะเราสมัครผู้แทนนะครับ
วันที่ไหนสาม สามถึงเจ็ดเมษาถูกไหมครับ ครับ
ในการที่สมัครสามถึงเจ็ดวันแรกเนี่ย
เราต้องสมัครบัญชีเขตเขตเลือกตั้ง

ถึงจะยื่นบัญชีรายชื่อได้ในวันรุ่งขึ้น
ก็เท่ากับว่าคุณพิทาอยู่บัญชีรายชื่อ

ทั้งบัญชีรายชื่อและบัญชีนายก

เพราะฉะนั้นการสมัครครั้งนี้ถ้า
ถูกถอดออกจากบัญชีรายชื่อและบัญชีนายก
หมายถึงแคนดิเดตนายกก็เป็นไม่ได้
แคนดิเดตนายกก็เป็นไม่ได้เหรอ?

เปิดกฎหมายสสมาตราสิบสามสิบสี่ดู มาตรา นายกเนี่ยนะครับมาตราหนึ่งหกศูนย์ อาจารย์ปริญญาเป็นนักกฎหมายก็ลองเปิดตามที่ผมพูดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมิ
นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริง
กันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์
ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ